บดินทร์อิสระนักแบดมินตันทีมชาติไทยได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
หลังจากบาดเจ็บในรอบชิงชนะเลิศ
บดินอิสระนักแบดมินตันทีมชาติไทยซึ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณเข่าซ้าย
ต้องขอยอมแพ้ในรอบชิงชนะเลิศประเภทชายคู่
พลาดโอกาสคว้าแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายค่ะ
ล่าสุดเดินทางกลับถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยมีคุณหญิงปัธมาลีสวัสดิ์ตระกูล นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยไปรอต้อนรับ
จากนั้นบดินก็เดินทางไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทันที
โดยมีรถของโรงพยาบาลมารอรับถึงสนามบิน
หลังเสร็จสิ้นกระบวนการรักษาเบื้องต้นรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์ คุปนิรัติศัย
ผู้ให้การรักษาเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บของบดินทร์เกิดจากเอ็นสะบ้าอักเสบเฉียบพลัน
จังหวะพุ่งตัวรับลูกคาดว่าต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลระยะหนึ่งค่ะ
และยังไม่ทราบกำหนดการออกจากโรงพยาบาลโดยต้องขึ้นอยู่กับอาการตอบสนองของคนไข้
ซึ่งเวลานี้ทางโรงพยาบาลได้มีการรักษาด้วยการให้ยาและทำกายภาพบำบัดควบคู่ไปด้วย
สิ่งสำคัญคือต้องการให้ร่างกายพักให้ได้มากที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณหัวเข่าที่ผ่านการใช้งานมาอย่างหนัก
ส่วนอาการบาดเจ็บบริเวณเข่าซ้ายเป็นจุดเดียวกันกับที่เคยบาดเจ็บในช่วงต้นปีแต่ครั้งนี้อาการค่อนข้างหนักกว่าค่ะ ครับ
เกมแรกก็ชนะ เกมสองก็แพ้เกมสามพอเซตตัดสินก็มาเกิดอุบัติเหตุก็รู้สึกเสียดายครับ
ที่พลาดแชมป์ไปรายการที่สอง
ครับแต่ก็พยายามทำเต็มที่แล้วครับ
อย่างไรก็ตามนะคะบดินยังหวังว่าจะหายทัน

ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
เพื่อเก็บคะแนนสะสมในการลุ้นติดอันดับหนึ่งในแปดของโลก
ที่จะได้แข่งขันในรายการส่งท้ายปี
ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตในเดือนธันวาคมค่ะ